ไม่ใช่แค่คนในกรุงเทพที่เขาไปซื้อของกักตุนเอาไว้ต่างจังหวัดเขาก็มีเหมือนกัน
ไปดูกันที่ปฐุมธานีกันหน่อยคุณผู้ชมบรรยากาศในห้าง
ก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตย่านครองสามอำเภอครองหลวงปฐุม
เย็นเมื่อวานพอมีข่าวออกไปว่าอะไรอะปริมณฑลก็ต้องปิดด้วยใช่ไหม
ปฐุมธานีนะคนก็พากันไปซื้อของเยอะแยะไปหมดเลย
อะไรบ้างที่เขาซื้อกันแน่นอนครับพวกของกิน
ข้าวสารอาหารแห้งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน้ำดื่ม
เพราะว่าก็ประกาศแล้วว่าปฐุมเองก็เป็นพื้นที่ต้องปิด

ส่วนร้านค้าส่งในหมู่บ้านรัตนโกศิลป์สองร้อยปี

อันนี้ไม่ไปห้างไปร้านค้าส่งในหมู่บ้านแทน
ก็ไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคแว้นมอเตอร์ไซค์กันไป
ก็ดีนะดีนะ ก็ดีก็ดี มันในชุมชนตัวเองไงนะฮะอย่างเมื่อสักครู่เนี่ย ชุมชน
คือนางสุธาทิพย์ประภาสัยบอกว่าสาเหตุที่ที่มาซื้อของเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะกลัวนะ
แต่เป็นเพราะว่าเธอกับครอบครัวไม่อยากออกไปไหน
อยากซื้อแล้วก็อยู่ในบ้านกันไป
ทำกงทำกินกันมันไม่อยากจะออกไปอยากอยู่แต่ในบ้านเพื่อลดความเสี่ยงในการติดโควิด สิบเก้า
อันนี้ก็ไปซื้อของในชุมชนตัวเองปรานีการค้าเนี่ย
ส่วนจังหวัดอื่นที่ไม่ได้อยู่ในเขตปริมณฑล คุณคะ
หลังจากที่เขาได้ฟังข่าวฟังข่าวประกาศเมื่อวาน

ว่าจังหวัดเขาอาจจะยังไม่ได้มีการประกาศที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องการปิดสถานที่ต่าง
นครราชศรีมาค่ะประชาชนไปห้างค่ะ
ไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคมากักตุนไว้เช่นเดียวกัน
บรรยากาศคึกคักเลยส่วนใหญ่เน้นเหมือนกัน
ซื้ออาหารแห้งของใช้จำเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
น้ำมันพืชอาหารกระป๋องกระดาษชำระน้ำดื่มประมาณนี้
นางวันนาพิลาพันธ์บอกว่ารู้สึกหวัดกลัวโควิด สิบเก้า
ก็ไม่อยากออกจากบ้านพอรู้ข่าวที่กรุงเทพสั่งปิดห้างยกเว้นซุปเปอร์
ร้านขายยาสินค้าเบตเตอร์เล็ตเธอก็เลยจะต้องออกมาซื้อกักตุนไว้บ้าง
เพราะกลัวว่าหากนครราชศรีมามีคำสั่งปิดสถานที่ต่างเหมือนกรุงเทพ
เดี๋ยวจะขาดแคลนเดี๋ยวจะซื้อไม่ทันวู้เต็มหลัง รถกระบะ เลย นี่ไง เนี่ยคุณ ผู้ชมก็ส่งมาดีนะที่คนไทยเราเนี่ยไม่แห่กันไปซื้อแย่งกันแบบไม่มีระเบียบอะนะ เราก็ต่อคิวกันอย่างถูกต้องไงไม่ได้แย่งกันแบบกรูเข้าไป แย่ง ตบตีแย่งของกันไม่มีแบบ นั้นเนาะนะขึ้นไปที่เชียงใหม่กันหน่อยฮะ ฮะ อ๋อ อ่า อ่า ค่ะ
เขาก็ออกไปซื้อข้าวเหมือนกันครับเป็นข้าวสารอาหารแห้งตามห้างนะฮะ
ของใช้ส่วนตัวนะครับก็เกรงว่าทางจังหวัดอาจจะมีการประกาศสั่งปิดเหมือนกัน
เหมือนกรุงเทพประกอบกับตลาดนัดต่างถูกสับเปลี่ยนไปแล้ว
ชาวบ้านก็เลยพากันไปซื้อของตุนไว้ยามจำเป็นแหละนะครับ
ก่อนหน้านี้ผู้ว่าของเชียงใหม่เองก็สั่งปิดสถานบันเทิงและสถานบริการไปแล้ว
ส่วนสนามมวยสนามม้าและสนามชนไก่ก็ให้ปิดจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนะครับ
ฝ่าฝืนกันนะคะช่วยเหลือกันนะคะ
รวมถึงมาตรการการที่ให้ทุกคนอยู่บ้าน
จากนี้นะคะเขามีการแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย
คือบางหน่วยงานให้เราทำงานที่บ้านแล้วเนี่ยนะคะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าให้กลับไปทำงานที่บ้าน

ไม่ได้ตัดไม่กลับต่างจังหวัดอะอยู่ที่บ้านคือ ที่พักตัวเองอะที่พักคนละความหมาย
ไม่ใช่กลับบ้านไม่ใช่นะคะอันนั้นจะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงในการแพร่
มีบ้างไหมคุณ อ่านไม่ได้ใช่ไหม?